คุณณเดชน์แล้วก็น้องยายานั่นเองนะคะคุณผู้ชม
คือล่าสุดเนี่ยเขาคงคู่กันไปทานข้าวนะคะ
เราเห็นภาพนี้นะคะเป็นภาพที่แบบว่าบางคนแซวว่าเบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ
พออิ่มท้องเสร็จปุ๊บนะคะก็มาเติมความหวานกันอีก
นะคะเขาแชร์ไว้ค่ะไม่รู้ว่าตั้ง
ว่าต่อให้ภาพจะเบลอแต่รักเธอชัดเจนจ้า
ชัดเจนชัดเจนจ้า

คู่นี้หวานเฟอร์ไปแล้วนะคะ